ท่านผู้ชมครับมาดูนี่หน่อยฮะอันนี้ก็ ช่างกล้าเหมือนกัน แต่แบบหัวหมอหน่อย ค่ะ
ตามถนนเนี่ยเราทราบกันดีว่าถ้าตรงไหนเป็นสีขาวแดงที่เขาทาไว้เนี่ยอันนี้คือห้ามจอด
ต่อให้เป็นช่วงเวลาที่จอดได้แต่ถ้าตรงขาวแดงท่านก็จอดตรงนั้นไม่ได้
ถ้าขาวดำขาวดำนี่จอดได้แต่ต้องชิดขอบทางนะ
แต่ว่าในจุดไหนที่เป็นขาวดำเป็นจุดอันตรายอันนั้นเขาก็ห้ามจอดขอบสะพานกลางสะพานนี้ห้ามจอด
แต่ตรงนี้เป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณเขียนมาสอน
เป็นขาวแดง แล้วก็ไปพ่นสีดำทับซะเลย
ลูกค้าจะได้จอดได้ แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเขา
เขาบอกว่าใครก็ไม่รู้นะครับเราไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะครับ
ท่านผู้ชมครับว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ
หมู่บ้านพฤกษาซีเนอรี่ตรงข้ามปั๊มปตทเดิมเป็นขาวแดงแต่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ตั้งร้านบนฟุตปาดต้องการให้เป็นขาวดำ แบบนี้ควรจะอุดหนุนไหม อยู่ในสังคมมนุษย์
ควรรู้จักไหมนี่ก็เป็นเรื่องสิทีนี้เพราะว่ามีภาพชัดเจนเป็นภาพ
ผู้ชายคนหนึ่งกำลังนำสีสเปรย์กระป๋องสีดำมาพ่นทับบนขอบฟุต
ปาดขาวแดง ที่เป็นเขตห้ามจอดตลอดเวลาเนี่ยนะเพื่อให้เป็นขาว
ดำลูกค้าจะได้จอดรถได้ถือว่าเป็นการกระทำที่แบบโอ้โหเรา
เมิดกฎหมายมากโดยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ใน
สังคมออนไลน์เยอะแยะไปหมดนะครับ ขาวเหลืองนี่เขาให้รถที่
ขนส่งผู้โดยสารอันนี้จอดได้ใช่ไหมวันนี้คุณอรพันธ์ขันทอง
คำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลย ไปถามร้านก๋วยเตี๋ยว
เป็ดที่ถนนเอกชัยตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร อ่าพบ
ว่าร้านก็เปิดปกตินะครับทุกผู้ชมครับอ่าตอนนี้ตำรวจเขา
รู้เรื่องเขามาทาเป็นขาวแดงหมดแล้วนะขาวดำไม่มีแล้วนะครับ
ปกติก่อนหน้านี้ก็เป็นขาวแดงอย่างนี้แหละนะครับร้านเปิดขายปกติครับ
แต่ไม่เจอเจ้าของร้านเจอพนักงานสองสามคนที่เขาก็เปิดร้านขายตามปกติ
บริเวณขอบฟุตบาทก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะเป็นสีขาวแดงเหมือนเดิมแล้วนะครับ
จากการสอบถามพนักงานที่ร้านพนักงานบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้เปิดมานานแล้วเกือบสิบปี
ไม่เคยมีปัญหาลูกค้าส่วนใหญ่เป็นขาประจำเวลามาทานอาหารที่ร้านเนี่ย
ก็จะมีทั้งจอดรถที่ปั๊มแก๊สก็มีจอดริมถนนก็มีแต่ใช้ระยะเวลาในการจอดไม่นาน
วิจารณ์ทางร้านเนี่ยนะ หลังจากเห็นภาพแล้วขอปฏิเสธเลยว่า
ไม่รู้จักกับผู้ชายในรูปที่ไปพ่นสีสเปรย์เป็นขาวดำ
ขอยืนยันว่าบุคคลในรูปไม่ใช่พนักงานของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแน่นอน
เนื่องจากที่ร้านมีแต่พนักงานผู้หญิง
แล้วก่อนหน้านี้บริเวณขอบฟุตปาดจุดดังกล่าว
ไม่ได้มีการทาสีสัญลักษณ์อะไรเลย
กระทั่งช่วงที่ร้านปิดเทศกาลตรุษจีนยาวห้าวัน
ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา

ฟุตปาดมีการทาสีขาวแดง
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นชาวบ้าน

เอาสเปรย์สีดำมาพ่นอีกครั้งหนึ่งให้เป็นขาวดำ
แล้วก็มีคนถ่ายรูปเอาไปโพสต์เอาไปแชร์
จนถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการกระทำของทางร้าน
แล้วเขาก็บอกว่าหากที่ร้านเขาเนี่ย
คิดจะทำสีฟุตปาดให้เป็นสีขาวดำ

เขาไม่มาทำกลางวันแบบให้คนถ่ายรูปได้อะไรอย่างนั้นหรอก

เขาจะมาทำทำไมเนี่ยช่วงวันสองวันนี้
ทีนี้ก็ต้องเอาผิดคนที่อยู่ในภาพอะที่

เออเนี่ยนายบรรยงยอดแก้ว
ก็ไปที่สพโฆขามค่ะครับเอาเอกสารหลักฐานไปแจ้งความเอาผิด
กับผู้ชายคนนี้ นะคะเพราะว่าภาพมันชัด อืม
เอาสเปรย์สีดำไปพ่นทับสีแดงเนี่ยเพราะการกระทำแบบนี้นะคะ
เข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติทางหลวงมาตรา สี่สิบ
ห้ามมิให้ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเปลี่ยนแปลง
ขีดเขียนเคลื่อนย้ายหรือถอนหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งเครื่องหมายจราจร
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นว่าคนแชร์ภาพนี้กันไง
ก็เลยต้องเอาหลักฐานไปดำเนินคดีนะคะ
ก็จากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่ามีการทำผิดจริง
เจ้าหน้าที่เขาเลยไปแก้ไขให้ถูกต้องเปลี่ยนเป็นแดงเหมือนเดิมเรียบร้อย
ยืนยันว่าก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นขาวแดงนะคะเป็นขาวแดงมานานแล้ว
จากการสอบถามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าไม่รู้ว่าผู้ชายในรูปเมื่อกี้คือใคร
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการตามตัวคนทำผิดมาดำเนินคดี
ก็เลยมีการฝากเตือนประชาชนนะคะว่าอย่าไปทำตามนะ
ไม่ได้อยู่ดีไปเปลี่ยนสีกันได้ง่ายแบบนี้นะมันมีความผิดนะคะ
ซึ่งความผิดนี้โทษไม่ได้แค่โทษปรับนะคะมีโทษจำคุกด้วยนะคะ
โทษก็คือจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
แต่เขาบอกเจ้าหน้าที่บอกสีขาวแดงมีมานานแล้วใช่ไหม

ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ